เอาล่ะมาดูข่าวแรกกันครับที่ปฐุมธานี
ผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบเก้าปีครับ

มีบ้านนะแต่ไม่นอนในบ้าน

คือไปพบดูภาพวงจรปิดเนี่ย

ตกลงมาครับตกลงมา
ดิ้นอยู่สักพักหนึ่งแล้วตายไปเลย
นี่แหละฮะไปดูภาพกันครับ มันเป็นอะไรสักอย่าง เออเหมือนโดนยาสั่งอะ ดูดิ แล้วคานคานออกมาแล้วไม่มีใครเห็นอะไรด้วย ไม่มี
เปิดดูก็ไม่เห็นนี่ว่า ไม่จะโดนตีลักษณะเหมือนปวดท้องเนี่ยก็
เหมือนกุมท้องหรืออะไรสักอย่าง คุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าของเมื่อวานนี้เอง

ตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกร
รับแจ้งว่ามีคนเสียชีวิตนอนอยู่ข้างถนน

อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี

ขออภัยครับพบศพนายสินชัยสุขทวีภัย
อายุสี่สิบเก้าปีนะครับเขานอนหงายน้ำลายฟูมปากครับมีเลือดไหลที่ศีรษะแต่มันแห้งแล้ว จากการตรวจสอบบาดแผลในร่างกายมีเพียงที่ศีรษะ

สภาพเก่าที่ผู้ตายคลานออกมา

นางนางสาวบุตรสุภาพร

ผู้ตายเนี่ยเป็นอาของเธอครับ

ตอนเกิดเหตุนะไม่มีใครเห็น

จึงได้มาเปิดกล้องวงจรปิดที่บ้านดู

ก็คือปีนออกจากรถที่เขานอน

ดิ้นม้วน นะฮะ

แล้วก็สิ้นใจตายครับนะครับ
คือเหตุเกิดตั้งแต่ช่วงเย็น

ปกติของเขาอยู่แล้วนะครับจะไม่เข้าบ้าน
จะนอนเฝ้าอยู่ในรถนี้ครับ
ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตาย
ตำรวจจึงมอบร่างให้มูลนิธิ

ยังสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

เพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริงจากนั้นก็ส่งศพให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลต่อไปครับ